ท่านผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
เหตุเกิดจากเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเพื่อนบุกไปทวงเงินเพื่อน
พอทวงกันไม่ได้เนี่ยมีปากเสียงกันชักปืนยิงกันเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
คนก่อเหตุเนี่ยขับรถไปมอบตัวที่โรงพักเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นะครับ
นี่ฮะบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะครับ
สพเขาสมิงไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลแสนตุ้ง
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด หลังรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อยู่ในห้องนอนของบ้าน ไปถึงเนี่ยพบว่านายนิรุธ ไข่เกตนะครับ
นายนิรุตติไข่เกตอายุสี่สิบสี่ปีถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
บาดแผลเนี่ยกระสุนเข้าที่ดั้งจมูกนะฮะ แล้วห้องนอนมีคราบเลือดเต็มไปหมดเลย
ผนังห้องมีรอยกระสุนอยู่หนึ่งจุดด้วยกันนะครับ นี่ฮะพื้นที่เกิดเหตุ
นี่ที่นอนตรงนี้นะครับ คนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีแรกเนี่ยไปโรงพยาบาลเขาสมิง แล้วก็ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราดนะครับ
ลูกชายของผู้บาดเจ็บ ชื่อว่านายนิสิตอายุยี่สิบสี่ปีนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นี่ฮะลูกชายบอกว่าคนก่อเหตุที่มายิงพ่อเนี่ยคือนายวาทิตเชื้อฉลาด
อายุสี่สิบห้าปีเป็นเพื่อนของพ่อเพื่อนของนายนิรุตติ
ก่อนเกิดเหตุนายวาทิตมาที่บ้านมาถามหาพ่อตอนนั้นลูกชายบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเอกใจนะครับ
เห็นว่าเป็นเพื่อนของพ่อ จากนั้นนายวาทิตเดินเข้าไปหานายนิรุตติที่อยู่ในห้องนอน
สักพักนึงมีเสียงเหมือนกับโต้เถียงกันลูกก็ไปดู
พอไปดูเห็นนายวาทิศ ที่พกปืนมาด้วยนะครับชักปืนขึ้นมานะฮะ
ก็พยายามจะวิ่งเข้าไปห้ามแต่ว่านายวาทิตเอาปืนเนี่ย หันมาจ่อหัวของนายนิสิตก่อนนะครับ
ก็เลยใช้มือเนี่ยปัดปืนไปพยายามที่จะหันปืนเนี่ยชูขึ้นไปข้างบน
แล้วปืนเนี่ยมันลั่นหนึ่งนัดนะฮะซึ่งคาดว่าคือนัดที่ไปโดนกำแพงบ้าน
หลังจากนั้นนะครับนายนิสิตบอกว่าตัวเองกับพ่อก็พยายามจะแย่งปืนจากนายวาทิตต่อนะครับ
แล้วเสียงปืนมันดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง ไอ้นัดนี้เนี่ย พ่อเนี่ยเลือดไหลออกมาแถวใบหน้าด้วยนะครับ
คาดว่าจะเข้าไปที่ดั้งจมูกของพ่อฮะนายนิสิตก็เลยวิ่งออกไปจากบ้านนะครับ
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับส่วนนายวาทิตนะครับวิ่งออกมาจากห้องนอนในบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วหยิบกุญแจรถยนต์นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ของเจ้าของบ้านเขา นะฮะคันนี้นะครับ
ไปที่โรงจอดรถนะครับแล้วขับรถของนายนิสิตเนี่ยออกไปจากบ้าน แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปไหนนะครับ
ขับมามอบตัวที่โรงพักนะครับที่สพเขาสมิง
แล้วเขาเข้าไปคุยกันคุยกันทางนู้นเนี่ยครับ แล้วก็เขาเขาเหมือนเขาจะฟักปืนอะ แล้วผมได้ยินเสียง แต่ว่ายังไม่ได้ยิงกันนะครับได้ยินเสียง
แล้วผมก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเขาฟักปืนจ่อหน้าผมแล้ว
เลยครับ แล้วพอยื้อกันไปยื้อกันมามันได้ยินเสียงนัดที่สองเนี่ยนะครับ

วิ่ง วิ่งออกมาถึงตรงเนี้ย
เขาวิ่งตามมาเขาบอกมึงอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่ง แล้วผมผมก็ไม่ได้ดูครับผมก็วิ่งออกออกประตูไปเลย
ส่วนนายวาทิศมือปืนนะครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ขับรถของเจ้าของบ้านมามอบตัวเนี่ยนะ
อ้างว่าวันนี้ตั้งใจจะไปหาคนเจ็บที่เป็นเพื่อนกันไปตอนเช้านะครับ
ก็ไปพร้อมกับการพกปืนไปด้วยนะฮะแล้วมีปากเสียงกันกับคนเจ็บ
เนื่องจากไม่พอใจที่นายนิรุติคนเจ็บขอยืมเงินแม่ของเขาไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ยืมไปสองสามปีแล้วไม่ยอมใช้สักทีหนึ่งวันนี้ไปตอนเช้าเนี่ยก็คือไปทวงนะฮะ
มาหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้ยังไงก็ไม่ยอมคืนทั้งทั้งที่นายนิรุติก็มีเงินมีรายได้
โดยคนเจ็บเนี่ยยืมเงินแม่ของเขาที่เก็บผลไม้ขาย
เหนื่อยยากแทบตายกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ตัวเขากับนายนิรุตติคนเจ็บเป็นเพื่อนรักกันนะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดแต่วันนี้โมโหมากเหลืออดมากที่ทวงเงินแล้วไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจชักปืนออกมาแล้วก็ยิงไปสองนัด นัดหนึ่งโดนกำแพงบ้านนัดหนึ่งก็โดนคนเจ็บนะครับ ซึ่งตำรวจค่ะ นะครับบอกว่าคดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน
เป็นเรื่องของการทวงหนี้กันผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหนี้ ส่วนคนเจ็บเป็นเพื่อนกันที่เป็นลูกหนี้นะครับยืมเงินของแม่คนก่อเหตุไปหลายปีแล้วไม่ได้คืนพอมีปัญหากันก็เลยยิงกันก็ต้องแจ้งข้อหานะครับข้อหาที่แจ้งก็คือพยายามฆ่า แล้วต้องรอดูอาการคนเจ็บอีกครั้งนะครับ ว่าจะเจ็บมากขนาดไหนนะครับตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับส่วนเรื่องการประกันตัวในชั้นตำรวจนั้นตำรวจไม่อนุญาตให้ประ
พนักงานสอบสวนนะครับเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันแม้ว่าผู้ต้องหาจะมามอบตัวเองก็ตาม เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตราดนะครับส่วนจะประกันตัวได้หรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่ในชั้นศาล ค่ะ
เป็นปัญหา เป็นเพื่อนกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยไปทวงเงินแล้วก็ไม่ได้แล้วก็มีเรื่อง มีปากเสียงกันก็เลยน่าจะบันดาลโทสะหรือแต่เขาก็พกปืนไปแล้วนะครับก็ยิง ยิง ผู้เสียหายนะครับตอนนี้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอยู่ครับ
เขาให้การเบื้องต้นนะครับว่า
ผู้เสียหายเนี่ยไปยืมเงิน

วันนี้ก็ไปทวงอีกวันหนึ่ง
แล้วก็เลยมีการใช้อาวุธยิง